ล่าสุดเนี่ยตำรวจออกหมายจับ
อดีตสามีที่ก่อเหตุยิงอดีตภรรยา
แล้วก็สามีใหม่ที่เพชรบูรณ์ได้แล้วนะฮะ ค่ะ

หลังได้เบาะแสจากกล้องวงจรปิด
ว่าขี่จักรยานยนต์มาก่อเหตุ ค่ะ

ที่ว่าฝ่ายหญิงเขาเพิ่งเลิกกับ อดีตสามี แล้วมาอยู่บ้านฝ่ายชาย ค่ะ ใช่
กล้องวงจรปิดนะครับจับภาพนายนพดลแก่นสนนะ
เขาเรียกกันว่าเสียนบอายุห้าสิบสองปี
ขี่จักรยานยนต์มาที่บ้านในพื้นที่หมู่เก้าตำบลทรัพย์ไม้แดงอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรชบูรณ์
มีนี่กล้องวงจรปิดนะฮะ นี่นะครับ คือนายนพดลหรือว่าเสียนบเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์มาที่บ้านของนายสุรชัยวิรการหรือว่าชัยวัยสี่สิบปี
ซึ่งตอนนั้นเขาอยู่กับนางสาวกัญญารัฐบุตรดาสุกหรือนุ้ยอายุสี่สิบเอ็ดปี
ตอนสิบนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเมื่อวานนี้ ก่อนที่ทั้งคู่จะถูกพบเป็นศพถูกยิงเสียชีวิต
ที่ชาวบ้านเขาบอกตอนเช้ายังเจอกันอยู่เลยค่ะมาเห็นอีกทีช่วงสายสายเที่ยงเที่ยง
เอ้าถูกยิงเสียชีวิตกันซะแล้ว อืม
ปิด ก็เพราะว่าฝั่งของนุ้ยนะฮะหรือว่านางสาวกัญญารัฐเนี่ย
เขาคืออดีตภรรยาของเสียนบนะฮะ
อยู่ที่บ้านของ นายสุรชัยนะครับ
ที่เป็นเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุเขาเพิ่งมาคบหาอยู่กินด้วยกัน
จากนั้นจะมีกล้องวงจรปิดนะฮะตัวเดียวกันนะครับ
เมื่อกี้ขามาใช่ไหมนี่คือสิบเอ็ดนาฬิกาหกนาที
นาทีต่อมาเนี่ยเสียนบขี่จักรยานยนต์กลับออกมา
แล้วก็จะเห็นภาพตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเมื่อวานนี้
รายเดอร์ที่มาเจอศพสองสามีภรรยาเป็นคนแรกเลยฮะ ค่ะ
เขาขี่จักรยานยนต์มาส่งของพอดีอะ ค่ะ
ก็มาพบว่าสองสามีภรรยาเสียชีวิตอยู่ที่บ้านแล้วในสภาพถูกยิง
ก็เลยแจ้งตำรวจสพบึงสามพันธุ์ให้มาตรวจสอบ
นอกจากนี้ยังมีกล้องวงจรปิดนะฮะที่อยู่ห่างจากบ้านของผู้ตายหนึ่งกิโลเมตร
เห็นเสียนบตอนที่ขี่รถมานะฮะอันนี้คือก่อนที่จะไปถึงบ้านเขานะครับ
มุ่งหน้าเพื่อจะไปบ้านหลังเกิดเหตุ แล้วก็ขากลับก็เห็น
นาฬิกาเก้านาทีที่ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
มุ่งหน้าไปทางตะบนศรีมงคลอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
วันนี้ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะฮะ
สพบึงสามพันขออนุมัติศาลออกหมายจับเสียนบ
เพราะว่าหลักฐานมันชัดในช่วงเวลาที่ขี่รถเข้าไปที่บ้านของผู้ตายทั้งสองแล้วก็ก่อเหตุ
ทีมข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปตามคดีนี้ต่อนะฮะได้คุยกับ คนที่ เขารู้จักกับผู้ตายนะฮะฝ่ายผู้ชายนะฮะคือนายสุรชัย
ว่า สุรชัยเนี่ยเขาเป็นคนดี นะเป็นคนดีมากด้วยไม่เคยสร้าง
ความเดือดร้อนให้กับใคร ไม่มีศัตรูที่ไหนด้วย พี่ชายของ
สุรชัยนะครับ บอกกับคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราว่าน้อง
ชายกับน้องสะพ้ายเนี่ยเขาเคยมีคนรักเก่าเคยมีสามีภรรยากัน
มาทั้งคู่แต่ทั้งคู่เนี่ยเลิกกับคนเก่ากันหมดแล้วอย่างเด็ด
ขาดนะฮะแล้วก็มาอยู่กินด้วยกัน ตั้งใจที่จะสร้างครอบครัวใหม่
ด้วยกันซึ่งฝ่ายชายเตรียมจะไปผูกข้อไม้ข้อมือสู่ขอฝ่าย
หญิงเนี่ยเนี่ยวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยจะไปสู่ขอฝ่ายหญิง
นะครับเขาเพิ่งเอาอัฐิพ่อกับแม่ไปลอยอังคารที่สิงห์บุรีมา
เมื่อห้ามีนาคม ในวันทำบุญครบหนึ่งร้อยวันพ่อกับแม่เสียชีวิต
แล้วสุดท้ายเมื่อวานนี้ก็มาถูกยิงเสียชีวิตซะก่อน น้องชาย
เคยเปลยเป็นลางสังหรณ์กับพี่ชายบอกว่าไม่รู้ว่าที่นุ้ยเนี่ย
คือฝ่ายหญิงเนี่ยมาอยู่กับผมเนี่ยแฟนเก่าเขา
มายิงผมเมื่อไหร่ เพราะเขาเคยขู่ว่า ถ้าไปมีใครเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะยิงทิ้งทั้งคู่ สุดท้าย ไม่น่าเชื่อว่าเสียนบจะ อืม
ก่อเหตุแบบนี้จริง มันมีรูปที่ทั้งคู่นะฮะที่เสียชีวิต
เปิดตัวครั้งแรกก็คือสิบสองกุมภาพันธ์ว่าเขาคบหากันนะครับ
ฝ่ายต่างก็เลิกลากับ คนรักเก่า แล้วก็มาคบหากันละ
นี่นะฮะเมื่อวานนี้ก่อนที่จะถูกยิงเสียชีวิต เพิ่งลงรูปคู่กัน ใน
เหมือนที่ได้เห็นเมื่อวานนะฮะรักที่สุดนะเธอ พี่ชายของ นายสุรชัย
นะครับบอกว่ามันมีลางบอกเหตุนะฮะ ตอนนั้นเขาอยู่สิงห์บุรี
ครับวันที่หกมีนาคมวันมาคบูชาตอนสองทุ่มมีเสียงสุนัขเห่า
หอนแถวบ้านยังคิดในใจว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นหรือเปล่า
แล้วสุดท้ายมันก็มีเรื่องที่น้องชายถูกยิงเสียชีวิต พร้อมกับ
ภรรยา สามเดือนก่อนก็มีนกแสกบินผ่านบ้าน นะลักษณะบินส่งเสียงร้อง
เหมือนลางบอกเหตุ ตอนนั้นวันรุ่งขึ้นพ่อกับแม่ถูกรถชน
เสียชีวิต เพิ่งทำบุญครบร้อยวันพ่อกับแม่เอาน้องชายมาถูกยิง
เสียชีวิตอีก นี่ฮะเขาบอกผู้เท่าผู้แก่เคยเคยบอกเอาไว้ว่า บ้าน
หลังเนี้ยมีนกยักษ์อาศัยอยู่จะกินคนหมดครอบครัวนี่กลายเป็นว่าสมาชิกในบ้าน
ยอยกันเสียชีวิตพี่สาวกินยาฆ่าตัวตายพี่ชายคนที่สองป่วย
ตาย พ่อกับแม่รถชนตาย เขาก็ตัดสินใจเอารื้อบ้านไม้สองชั้น
ที่มีอยู่ดีกว่านะมันคงจะเป็นอย่างที่คนเท่าคนแก่บอก
หรือเปล่า เพื่อจะย้ายไปสร้างบ้านที่ใหม่ สุดท้ายยังไม่ทัน
น้องชายถูกยิงตายอีกพร้อมกับแฟนของน้องชาย ตอนนี้เขา
เหลือแค่สามคนพี่น้องที่ยังเหลืออยู่นะ ตัดสินใจว่า
เดี๋ยวคงต้องรีบรื้อบ้านให้เร็วที่สุดอะ ค่ะ
บอกว่าถ้าเกิดว่ามีใคร ถ้ามึงมีใครอะไรประมาณนี้กูจะยิง
ทิ้งทั้งคู่ ประมาณนั้นมันเล่าว่าผมไม่รู้ว่า เขาไม่
อยู่กับผมเขาจะมายิงผมเมื่อไหร่ก็โดนคมขู่
ยุโยงให้นุ้ยเลิกกับกูอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวกูจะฆ่าอะไรประมาณนี้
ก็ใช่เห็นเขาพูดว่านกเข้ามาบ้านก็ยิงหมาเข้ามากัดอะไรก็ยิงทิ้งทิ้งหมดเลย
เหมือนประมาณว่าไม่ยอมเลิกทั้งที่เขาเอาเมียใหม่เข้าบ้าน
แล้วบ้านเขาไม่ใช่บ้านเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เขาอยู่ขอนแก่น
กำลังจะไปจะไปก่อนอะไรชุมแพ อำเภอชุมแพ
แล้วผมจะตามไป ไปผูกข้อมือ

ที่พี่ชายบอกเรื่องอาถรรพ์เสียชีวิตเกือบทั้งบ้านเนี่ยนะครับ
มีลูกพี่ลูกน้องของของคุณสุรชัยที่เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าบ้านหลังนี้ปลูกทับจอมปลวกด้วยนะฮะ

เขาก็เลยบอกมันก็เลยเป็นเหตุให้คนในบ้านทยอยเสียชีวิตหรือเปล่า
มีข้อมูลวินาทีเกิดเหตุนะครับ
จากเพื่อนสนิทแล้วก็ทำงานรับเหมาช่างไฟฟ้ากับทางผู้ตายนะฮะกับทางนายสุรชัย
บอกว่าเมื่อวานนี้วันเกิดเหตุเขานัดกับสุรชัย
ให้มารับไปทำงานพร้อมกันตอนเก้านาฬิกา

ยังได้ยินเสียงเพลงจากรถกระบะของสุรชัยดังอยู่ในสายเลยนะฮะ
พอเสียงเพลงเงียบลงเนี่ยมันมีเสียงปืนดังขึ้นสี่นัด
ทีแรกคิดว่าเอ๊ะสุรชัยสงสัยคงคงลองยิงปืนละมั้ง
ไม่คิดว่าเป็นเหตุถูกยิงเสียชีวิต ทั้งสุรชัยแล้วก็แฟน
ก่อนหน้านี้สุรชัยเคยเปลยกับเพื่อนเหมือนกัน
บอกมีคนเขาบอกจะมายิงไม่รู้จะอายุยืนไหม
นี่สุดท้ายมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง
เพลงดับก็ได้ยินเสียงปืน ตั้มตั้มตั้มตั้มสี่นัดก็นึกว่ามันยิงปืนเล่น เพราะมันในคนนิสัยมันชอบยิงปืนเล่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเคอรี่ไม่เข้ามาเจอ

นู่นแหละมันอาจจะข้ามวันจะเจอศพอะก็ไม่รู้เลยครับงั้นนะ อืมอืมคือพี่ได้ยินเสียงปืนคือตอนนั้นอยู่ไกลไหมตอนนี้พี่อยู่ ตรงนี้เอง อ๋อได้ยินดังยังไงบ้างนะคะ เนี่ยอยู่สระต้นไม้เนี่ย ครับ ก็สี่นัด

ขณะที่ลูกสาวกับน้องสาวของทางฝั่งของ คุณนุ้ยนะฮะ

วันนี้ไปที่สพบึงสามพันธุ์นะครับ

แล้วก็ติดต่อเรื่องการรับศพ
ของคุณนุ้ยไปที่บ้านเกิดที่ขอนแก่นด้วยนะครับ ลูกสาวของ
คุณนุ้ยนะฮะอายุสิบแปดปีนะครับบอกว่าเมื่อวันอังคารเนี่ยแม่โทร
มาบอก บอกไม่ได้กลับบ้านที่ขอนแก่นแล้วนะ ทีแรกนัดกันไว้
แต่แม่ก็ไม่ได้เล่าเหตุการณ์ปัญหาอะไรต่างให้ฟัง รู้แต่ว่า ค่ะ
คนก่อเหตุเนี่ยเขาชอบใช้อารมณ์ชอบบังคับแม่ ส่วนน้องสาวนะ
ของคุณนุ้ยบอกว่าพี่สาวอยู่กินกับเสียนบอดีตสามีได้
ห้าปีนะฮะเคยตั้งท้องด้วยกันแต่ว่าแท้งลูกไปก่อนพี่สาวเคย
ระบายบอกทนอยู่ด้วยไม่ไหวไม่อยากทนอยู่แล้ว ก็หนีมาจาก
เพราะเสียนบเองก็มีผู้หญิงติดพันเยอะ เธอก็เคยเจอเสียนบนะดูเป็นคนพูดจาแบบ ดุดัน นะถึงขั้นบ้าอำนาจก็ว่าได้

คือตอนนั้นก็เขาก็ดู เป็นคนที่ดูแลคุณนุ้ยดีมี ฐานะ ไปไปมาพอใช้ชีวิตอยู่กินด้วยกัน กลายเป็นว่า ชอบใช้กำลังมีการข่มขู่อะไรต่างๆนานานะครับ ค่ะ อืม
ทางผู้ตายไม่มีความสุขเขาก็เลยแยกตัวออกมา
ค่ะ ทางฝ่ายหญิงก็การทำมาหากินทางนู้น

คือก็ต้องการที่ต้องต้องการที่มีเงินมากินมาใช้ให้พ่อแม่กินมาใช้บ้าง
ทางนี้ก็มีลูกสาวเหมือนกันผู้หญิงเขาก็เขาจะขาดแล้วแหละ
อาจจะไม่ ไม่เชียร์ ประมาณที่จะไม่เชียร์กัน ไม่เชียร์กัน
ก็เดี๋ยวกำลังติดตามตัวผู้ก่อเหตุอยู่นะครับ